คุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้หน่อย ยังไง

ใช่จะให้ดูเพราะว่าอะไรรู้ไหม
คลิปที่เขาลงไว้เนี่ยคนไปดูกันเพียบเลย

แล้วปรากฏว่าเขาเอาโดรนถ่ายภาพ
คราวนี้คุณผู้ชมเงยมองหน้าจอนะ
ดูหน้าจอดีเขาไปกันห้าคน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก

หกมาจากไหน ดูค่ะ เกินเปล่า นับผิดแล้วล่ะ
เฮ้ยพี่ นับได้เหมือนน้ำแข็งป่ะหนึ่งสองสามเดี๋ยวดูภาพอีกทีหนึ่ง
ลูกศรที่ชี้ผู้ชายที่ใส่หมวกขาว
อันนั้นน่ะคือคนที่เขาจะใช้คำว่าคนก็ไม่ได้ คือ
คือไม่ได้อยู่ในพวกนี้ไม่ได้อยู่ในพวกห้าคน

ไม่ได้มาในคณะนี้พี่เบิร์ตว่าไง
คือถ้าเป็นภาพนิ่งนะอาจารย์ออสตีตกเลย
เออ แต่พอเป็น วิดีโอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ภาพเคลื่อนไหว

เข้าไปดูในคอมเมนต์คอมเมนต์เขาเขียนเอาไว้
คนโพสต์นะบอกว่า แล้วขยับด้วยนะ
ใช่ขยับไปมาแบบนี้บอกว่าพวกผมมากันแค่ห้าคนครับ
ตอนถ่ายไม่มีหมอกควันออกมาด้วยครับ

เขาบอกว่าน้ำตกแห่งนี้เคยมีคนจมน้ำตายด้วยครับ

คนที่หกนี่แหละค่ะที่มาเพิ่มคุณผู้ชม
แล้วน้ำตกตรงนี้เนี่ยคือเป็นน้ำตกอยู่ที่อำเภอระแงะ

พอคลิปแชร์ไปคนคอมเมนต์เพียบจริง
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเฮ้ยมันจะห้าได้ยังไง

อะเจ้าของคลิปลืมนับตัวเองหรือเปล่า
เจ้าของคลิปเลยอัดมาอีกคลิปนึงค่ะ
อีกคลิปหนึ่งที่เขาอัดเนี่ยเขาถ่ายไม่ใช่โดรนแล้วนะ

แล้วเขาก็บอกว่านี่ลองนับดูครับ
ผมมากันห้ารวมตัวผมด้วยครับที่ถ่าย
คือรวมตัวผมก็ห้าคนก็นับหนึ่ง

ทีนี้เขายืนยันแบบนี้แล้วก็บอกว่าไม่มีคนนำทางมาด้วยนะ

สุดท้ายนะเขาบอกว่าชายที่ใส่หมวกขาวอะ ก็คนแหละ
ก็คนแหละ ไม่ได้ฟังผิด ก็คน แต่อาจจะขึ้นมาช่วงที่แบบผมกำลังถ่ายภาพโดรนพอดี ใช่ไหม มันต้องคนแหละ
พอขึ้นมาจังหวะนั้นเขาก็อาจจะรีบลงไป
จนแบบพวกผมแค่งงเฉยว่าเฮ้ยพวกผมกำลังถ่ายกันอยู่
แล้วขึ้นมาตอนไหนแต่เรื่องหมอกควันขาวตรงนี้
ไม่รู้ไงคำตอบมันคืออะไรอะ อืม
มีหมอกด้วยเนอะ ใช่อันนี้เอามาให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ก็เดี๋ยวรอติดต่ออาจารย์ออสดีไม่ดีข่าวเที่ยงอาจจะได้ติดต่อไปนะ